อะเราไปต่ออีกหนึ่งเรื่องกลับมาที่เมืองไทยนะฮะ
ไปดูซิว่าทำไมมันมีป้ายบอกทางสองอันมันติดตั้งอยู่ซ้อนกัน
ซ้อนทำไมมีประโยชน์อย่างไรไปดูภาพนี้คุณผู้ชม
ไปดูเลยนะฮะ ไปที่แขวงการทางตรงนี้ดูสิครับ

ห่างกันดิฉันให้ประมาณสักไม้บรรทัดครึ่ง
เออคนก็ถามว่าติดทำไมสองอันแล้วมันก็เหมือนกันทุกอย่างขนาดนี้
แล้วความเก่าใหม่ก็ไม่ได้ต่างกันมากด้วยนะ
แต่เขาที่แจงนะอันหน้าคืออันใหม่

แต่เรามองด้วยสายตามันไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่

ทีนี้ก็เลยไปถามนายโชคชัยมูลป้อมรองภูมิในการแขวงทางหลวงพิสุนโลกที่

เอาตามที่มีคนไปถ่ายรูปอันนี้นะฮะก็ป้ายซ้อนกัน
ริมถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดพิศนุโลกนครสวรรค์บอกว่า

เขามีโครงการปรับปรุงคุณภาพป้ายบอกทางให้มันดีขึ้น
อันหลังเขาบอกว่ามันเก่าแล้วสิบกว่าปีแล้ว

เอาของดีมาใช้ทดแทนของเดิม
แล้วของใหม่มันสะท้อนแสงได้ดีกว่า
แต่มองด้วยสายตามันก็ ก็เหมือนกัน

เขาบอกว่าอันหน้าของใหม่สะท้อนแสงได้ดีกว่า
จะทำให้คนขับรถตอนกลางคืนจะปลอดภัยมากขึ้น

ก็ทำให้มันแบบซ้อนกันอยู่สองอันไปฟัง
เรื่องที่เราไปติด ที่เห็นในโซเชียลที่เห็นติดซ้ำกันนะครับก็คือ ปกติเราจะเวลาเราติดป้ายเนี่ย เราต้องติดป้ายเราต้องติดป้ายใหม่ก่อนแล้วค่อยรื้อป้ายเก่าออก
ทีนี้ตอนนี้เรากำลัง ติด แล้วก็ลื้อมาเรื่อย
เพลินที่โซเชียลไปถ่าย

ที่จริงเราเราไล่ลื้อเราไล่ลื้อป้ายที่เก่ามาตลอดเลย

ก็คือชาวโซเชียลใจร้อน

มันต้องใช้เวลาติดใหม่ลื้อใหม่มันใช้เวลานานคุณ

ชาวโซเชียลสงสัยกันอยู่ว่าทำไมต้องทำป้ายซ้ำซ้อนแบบนี้
เพราะมันห่างกันแค่แบบนิดเดียวเอง
ดิฉันว่าเจ้าที่ไปติดกับเจ้าที่ไปลื้อคนละเจ้ากันเชื่อ

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะลื้ออันที่อันเก่าออกไปทำประโยชน์อย่างอื่น

ก็ฝากสังคมช่วยกันเป็นหูเป็นตาต่อไป
โดยเฉพาะเรื่องของการใช้งบประมาณด้วยแล้วกัน